คุณผู้ชมคะพูดถึงพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่

จำนวนทั้งหมด หกร้อยสี่สิบเจ็ด ร่างที่จะมีขึ้นในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ

ก็มีพิธีทางสงฆ์มีการสวดมาติกาบังสุกุล

รวมถึงถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์
ก่อนที่ช่วงบ่ายสองโมงของวันนี้ค่ะ
จะมีการเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
จากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษนะคะ
ไปยังบริเวณชาปนสถานชั่วคราว

เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมา

จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณสืบสกุลพันธ์ดีนะคะ
รายงานจากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น

คุณผู้ชมครับบรรยากาศที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่นี่นะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีประชาชนต่างเดินทางมากราบสรีระสังขาร
ของครูใหญ่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธรวมถึงครูใหญ่ท่านอื่นๆจำนวนมากนะครับ
ก่อนที่จะมีพิธีที่สำคัญนั่นก็คือพิธีพระราชทานเพลิง
และการตั้งแถวในการรอรับหีบเพลิงพระราชทานมาในอาคารแห่งนี้นะครับ
และอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะมีการเคลื่อนสรีระสังขาร
ของครูใหญ่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนั้นไปยังเมนลอยชั่วคราวนะครับ
ซึ่งเป็น ที่สถานที่ที่จะชาปนกิจนะครับครูใหญ่ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธกันนะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับประชาชนจำนวนมากก็ได้เดินทางมาวางดอกไม้จันทร์
และตอนนี้เจ้าหน้าที่เองนะครับก็มีการปิดการมอบดอกไม้จันทร์แล้ว
แต่ยังคงเปิดโอกาสให้ประชาชนได้วางดอกไม้จันทร์
กระทั่งถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีพระราชทานเพลิงนะครับ
คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศที่นี่นะครับ
ซึ่งตั้งแต่เช้าก็มีญาติของครูใหญ่และครูใหญ่พระเทพวิทยาคม
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับได้เดินทางมาร่วมกราบสรีระสังขาร
รวมถึงได้มาร่วมฟังพระธรรมเทศนาจาก บุคคลสำคัญนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับประชาชนจำนวนมากนะครับที่เดินทางมาที่นี่
ก็ได้ร่วมกันในการรับฟังพระธรรมเทศนาด้วยนะครับ
โดยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ศูนย์ประชุมแห่งนี้
มีพิธีการทางสงฆ์ภายในศูนย์ประชุม
โดยมีญาติครูใหญ่และแขกผู้มีเกียรติมาร่วมถวายพระทหารเช้า
จากนั้นพระพรมมังคลาจารย์เจ้าคุณธงชัยธรรมทโชที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปด
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาบรามวรวิหารกรุงเทพมหานคร
ได้แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันเรื่องของการเสียสละไม่ยึดติด
โดยยกตัวอย่างของการไม่ยึดติดของหลวงพ่อคูณเป็นตัวอย่าง
แม้ตัวจะตายไปแต่ก็อย่าเสียดายร่างกายให้ทำทุกอย่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
และพุทธศาสนิกชนทุกคนนั้นต้องเอาแบบอย่างของหลวงพ่อคูณนะครับ
และรับฟังคำสอนของหลวงพ่อคูณซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่เสียสละ
ต่อจากนั้นนะครับได้มีพิธีสวดมาติกาบังสุกุลทอดผ้าบังสุกุลและถวายพระทหารเพล
ก่อนที่ในช่วงบ่ายคณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
จะเป็นผู้อ่านหมายรับสั่งและอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
จะได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
จากนั้นประธานนักศึกษาจะกล่าวคำไว้อาลัยครูใหญ่
ซึ่งครูใหญ่ที่บรรจุร่างในหีบศพที่ตั้งในศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกแห่งนี้
มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ร่าง ซึ่งรวมสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณแล้วนะครับ
และประธานฝ่ายสงฆ์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ก่อนที่จะมีพิธีที่สำคัญนั่นก็คือการเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ไปยังชาปณสถานชั่วคราววัดหนองแหวงพระอารามหลวง
ณบริเวณด้านหลังพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่น
และเมื่อเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณออกจากศูนย์ประชุมแล้ว
ก็จะมีการเคลื่อนร่างครูใหญ่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ท่าน
ไปยังชาปณสถานตามวัดต่างด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันในวันนี้นะครับได้มีญาติครูใหญ่ที่บริจาคร่างเป็นครูใหญ่
เพื่อประโยชน์ของการเรียนการสอนของคณาจารย์และนักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ได้มาร่วมพิธีโดยเฉพาะครอบครัวของนางมณีวันชัยจักรนะครับ
บีดาของเธอก็คือคุณพ่อวิสุทธิ์ชัยจักรได้บริจาคร่างเป็นครูใหญ่ด้วย
ซึ่งนางมณีวันในฐานะทายาทเปิดเผยทั้งน้ำตาด้วยความตื้นตันใจนะครับว่า
การที่บิดาได้บริจาคร่างเป็นครูใหญ่ในครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างมาก
และรู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
นอกจากนี้นะครับจะให้ลูกหลานร่วมบริจาคร่างเป็นครูใหญ่สืบต่อไปในอนาคต
โดยยึดถือบีดาเป็นแบบอย่างครับ
เดียวของคุณพ่อค่ะ ดีใจมากค่ะ ท่าน
ท่านเห็นว่า แต่ก่อนไม่ไม่ค่อยมีร่างจะให้นักศึกษาทำการ เรียนนะคะ
ท่านก็เลย ตัดสินใจว่าเอออยากจะมาท่านก็ให้พามาที่มหาลัย

ขณะที่ญาติของครูใหญ่ทุกท่านนะครับต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
รวมถึงครูใหญ่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในวันนี้นะครับ
ซึ่งในช่วงเช้ามีนางคำมั่นวงกาญจนรัฐอายุ เก้าสิบสาม ปี หรือว่ายายคำมั่น ซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆ
ของหลวงพ่อคูณ และยังเป็นญาติที่เหลือคนสุดท้ายของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเข้าร่วมพิธีนะครับรวมไปถึงหลาน
หลวงพ่อคูณเช่นนางสงบวงศาโรธและนางสมบูรณ์คุ้มประเสริฐ
ซึ่งเป็นบุตรสาวของคุณยายคำมั่นนะครับพร้อมกับญาติอีกกว่า ยี่สิบ คน
ได้เข้าร่วมประกอบพิธีทางศาสนาในช่วงเช้าโดยพร้อมเพลียงกัน
กับญาติของครูใหญ่ทุกท่านนะครับ
คุณผู้ชมครับอีกไม่กี่นาทีนี้นะครับจะมีการจัดแถว

หลังจากนั้นนะครับจะได้มีพิธีกล่าวคำไว้อาลัยของในส่วนประธานนักศึกษา
และในส่วนของอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะครับ
รวมถึงหลังจากนี้อีกไม่กี่ชั่วโมง
จะมีการเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ไปยังชาปณะสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง

ซึ่งบรรยากาศสำคัญทั้งหมดนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่
เราจะมีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะครับ
ช่วงนี้กลับไปทางคุณอาริยาและคุณทัศนัยนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณสืบสกุลรายงานบรรยากาศ

ใช่ครับก็อย่างที่คุณสุดสกุลบอกไปนะฮะ
อีกไม่กี่นาทีจะมีการเริ่มพิธีนะครับ
ให้ราชการนั้นไปตั้งแถวรับกล่องเพลิงพระราชทานนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีบรรยากาศก็เดี๋ยวตัดให้ชมภาพบรรยากาศกันด้วย
ใช่ค่ะรวมถึงประชาชนที่จะเดินทางไปร่วมวางดอกไม้จันทร์
ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกเนี่ยนะคะ
ณตอนนี้เนี่ยเที่ยงกว่าอีกประมาณสักห้านาที
ก็คือเที่ยงสิบห้าจะปิดให้ประชาชนได้เข้าไปร่วมวางดอกไม้จันทร์
ที่บริเวณศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกนะคะ